โอ้โหเขาไม่เจอฝนตกไม่เจอน้ำท่วมมานาน

พอเขาร้อนแบบนี้พอเขาเจอน้ำท่วมเข้านะ
เขาก็เลยลงมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลย
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงาครับ
คนตรงนี้
โอ้โฮ
ย

เธอกระโดดลงมาจากหน้าผาสิฉันโดดลงมา

ลงมาเลยเพราะฝนที่ตกลงมาติดต่อกันหลายวันเนี่ย
ทำให้ปริมาณน้ำในคลองบ้านถ้ำหมู่สองคุณผู้ชมจะฟังรู้เรื่องไหม นะคนคนเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรแต่เราก็สนุกดีนะ เออแต่ว่าที่นี่ครับโอ้โหน้ำท่วมจริงนะ
ที่ตำบลกระสมอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะครับ
ก็น้ำเพิ่มสูงขึ้นจนเอ่อเข้าท่วม
บริเวณวัดสุวรรณคูหาที่อยู่ติดกับคลอง

ที่ต้องแวะมาให้อาหารลิงสม
แล้วก็ไหว้พระนอนองค์ใหญ่ภายในถ้ำ

และจากน้ำที่เข้าท่วมนี้ทำให้ลิงสมร้าย

บริเวณวัดพากันลงไปเล่นน้ำ
อย่างมีความสุขก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเคยเห็นไง
พอไปเห็นก็ตื่นเต้นประทับใจนะครับ

ทำให้บรรยากาศภายในวัดสุวรรณคูหา
คลึกคลื้นเป็นพิเศษอีกแบบหนึ่ง
หลายคนกลัวฝนตกน้ำท่วมแบบนี้

แต่ว่าอ้าวก็มีความน่ารักของเจ้าลิงสแหมดนะครับ

ใกล้ชิดกับคนที่ไปท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ
ดำผุดดำไหว้เลย อืมครับ